คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โพสต์เอาไว้ว่าตามล่าตัวคนร้ายให้หน่อยมีผู้หญิงอายุสิบห้าถูกลวงไปทำร้าย
แล้วก็เหมือนคนร้ายพยายามจะข่มขืนด้วยนะคะครับแต่หนีได้ทันเนี่ยค่ะ
แต่หนีแล้วอาการสาหัสนะประเด็นมันคือเหมือนกับ
เจอผู้ชายคนนี้ทางเฟซบุ๊กเป็นการซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสองกัน
สามพันบาทแต่ถูกล่อลวงไปแล้วก็ถูกทำร้ายแบบนี้
แล้วก็พยายามจะข่มขืนเขาด้วยนี่คือผู้หญิงนะคะ
แต่คล้ายคล้ายแบบเป็นธอมธอมหน่อยอะนะ คือเจ้าของเฟซบุ๊คลายเนี้ย
เขาโพสต์เอาไว้ว่าตามล่าตัวคนร้ายชื่อว่าดอนหมาเป๋า
หลังไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้อายุเพิ่งสิบห้าเอง
ชื่อว่าน้องเฟิร์นแต่น้องก็จะลักษณะเป็นธอมหน่อย
ครับตามหาตัวผู้ชายคนนี้นะคะเพราะว่าน้องเนี่ย
น้องเฟิร์นคนนี้กรามแตกสองข้างเลยค่ะ
ตาบวมตอนนี้อยู่โรงพยาบาล พฤติการของในดอนเนี่ย
คือขโมยโทรศัพท์ของเพื่อน แอดเฟซบุ๊กหาน้องเฟิร์น
คุยกันขายรถจักรยานยนต์มือสองห้าพัน
แต่น้องเฟิร์นบอกว่าไม่มีเงินลดหน่อยได้ไหมก็ลดเหลือสามพัน
ทั้งคู่นัดเจอกันแถวแถวถนนเอกชัยไปเอารถ
พอน้องเฟิร์นออกไปเจอตัวในดอนปรากฏว่ามันเป็นคนละคนกันกับในเฟซบุ๊ก
ดอนก็พาน้องไปแถวสุขสวัสดิ์ซอยสามสิบห้าลวงไป
จะไปทำร้ายร่างกายแล้วพยายามจะข่มขืน
น้องเขากระโดดน้ำหนีนะคะเรียกแท็กซี่กลับบ้าน
สลบต่อหน้าแม่เลยอะแล้วก็สภาพแบบโอ้โห
ร่างกายและใบหน้าบวมเขียวช้ำไปทั้งตัว
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนใช้เฟซบุ๊ก
ประกาศตามหาตัวดอนหมาเป๋า
วันนี้เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้เพิ่ม
ไปคุยกับแม่ของน้องเฟิร์นนะคะ
คุณแม่ก็บอกว่าลูกสาวอยากได้รถจักรยานยนต์มาขี่
แต่น้องก็ยังเด็กก็เลยไม่รู้แยกไม่ออกว่าใครมาหลอก
หรือใครขายจริง ในดอนคนก่อเหตุเนี่ยลูกสาวแม่ก็เคยรู้จักนะ
แต่ไม่ได้สนิทกันวันเกิดเหตุตีสองแม่บอกก็นั่งกินข้าวกับลูกสาว
ที่บ้านเช่าในซอยเอกชัยสามสิบลูกสาวออกจากบ้านไป
แม่บอกแม่ไม่รู้ตีห้ามีแท็กซี่มาส่งหน้าบ้าน
ลูกสาวลงจากรถมาในสภาพโอ้โหสะบักสบอม
ลูกสาวบอกว่าถูกในดอนลวงไปทำร้ายที่ซอยสุขสวรรค์สามสิบห้า
พยายามจะข่มขืนเธอด้วยกระโดดลงคลองเพื่อเอาตัวรอด
โชคดีเจอชาวบ้านเป็นผู้ชายสามคนช่วยโบกแท็กซี่ให้
แล้วก็พากลับบ้านและลูกสาวแม่คือสลบไปต่อหน้าต่อตาแม่เลยค่ะ

ซี่บอกว่าเขามายืนและน้องนั่งอยู่ฟุตบาท
ฟุตปาดแบบว่าตามริมถนนเลยอยู่ติดแบบถนนเลย
แต่คือว่าน้องแบบคุบไปแล้วอะแบบนั่งอย่างนี้แล้วคุบไปแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วแต่คือมีผู้ชายสามคนยืนอยู่กับน้อง
แล้วก็โบกแท็กซี่ให้น้องแล้วก็บอกว่าพี่พี่น้องเขาโดนต่อยมา
พี่ไปส่งเขาที่เอกชัยสามสิบหน่อยบ้านเขาอยู่นั่น

เขาก็เอาน้องขึ้นรถแล้วแท็กซี่ก็มาส่งน้อง
เพื่อนน้องเมื่อวานโทรมาหาแม่บอกว่า
คนนี้ ผมเคยไปพาไปนั่งเล่นเล่นด้วยกันอะไรประมาณนี้
นั่งเล่นนั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาคุยกับผมว่า
เดี๋ยวมึงพามันเข้าไปในบ้านกูนะแล้วเดี๋ยวกูเข้าไปกระทืบมัน
แล้วข่มขืนมันเลยแล้วเพื่อนบอกว่ามันเคยจะคิดจะไอ้นี่แล้ว
แต่ว่าผมช่วยเฟิร์นออกมาได้ผมบอกเฮ้ยพี่ ว่ะน้องผมนะเว้ย
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้ดิอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยพาน้องกลับมา
บอกมันไม่ใช่รอบเดียวแล้วที่มันคิดจะทำน้อง

ก่อนที่จะจับตัวในดอนได้ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูล
จากเพื่อนของในดอนมาค่ะในหนึ่งอายุสี่สิบ
เขาเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่สิบเก้าในดอนมาหาที่บ้านมาขอนอนด้วย
ตีหนึ่งเขาเผลอหลับตื่นมาตีสี่อ้าวในดอนไม่อยู่

ก็ออกกันตามหาไม่เจอโทรไปก็ไม่รับ
แอดไปหาคนเจ็บแล้วหลอกขายรถ

ก็พยายามตามตัวในดอนเหมือนกันนะแต่ยังไม่เจอค่ะ
เขายืนยันว่าตัวเขาเองไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
โทรศัพท์ผมครับ ใช่เขาไปเล่นผมก็ไม่ได้ไปเอกใจอะไรมากผม
ว่ามันเคยเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเคยฟังเพลงเคยอะไรอย่างนี้
แต่ผมก็เคยเตือนกันแล้วบอกว่าโทรศัพท์เล่นเล่นมึงเล่นได้
แต่อย่าไปแชทหาคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนของเราอะ
ไปพูดอะไรไม่ดีหรือว่าไปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าโปรไฟล์เรา
เดี๋ยวผมจะเดือดร้อนใช่ป่ะ มันก็เล่นอยู่แต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็นอน
ตื่นมาอีกทีประมาณตีสี่ครึ่งอะ ไม่เจอตัวแล้วกับโทรศัพท์
คืออยากบอกเขาบอกว่าทำอะไรก็ให้มันรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
เพราะอีกอย่างตัวผมผมเป็นเจ้าของโทรศัพท์
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่เกิดพาผมซวยไปด้วย
ให้เขามาชี้แจงว่าเรื่องมันทำเองเกิดจากอะไร
เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องผมก็ต้องไปแจ้งความเพื่อป้องกันตัวเองอยู่แล้ว
สุดท้ายนะคะเมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสนราชบุรณะจับในดอนได้แล้ว
ที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแยกเจ็ดนะคะ
ในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนี้นำตัวไปสอบปากคำที่สนราชบุรณะ
ค่ะ ครับ จับได้แล้วนะฮะนี่สนราชบุรณะนะครับ
พอเจ้าหน้าที่นำตัวมาที่สอนอนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คือไปกบดานอยู่บ้านเพื่อนนะฮะ
หลังจากทราบข่าวเนี่ยโอ้โหญาติของ
คนเจ็บเขาเดินทางมาดูหน้าผู้ต้องหากัน
โกนด่ากันใหญ่นะฮะนี่ฮะ
นี่ครับดอนหมาเป๋านะ ในดอนเนี่ยยืนยันว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ก่อนเกิดเหตุได้ใช้โทรศัพท์ของเพื่อนทักเฟซบุ๊กทำทีจะขายจักรยานยนต์ให้ผู้เสียหาย
แล้วนัดเจอตอนตีสามของวันที่ยี่สิบกันยาที่ซอยเอกชัยสิบหก
ดอนผู้ต้องหาบอกว่าจากนั้นขึ้นแท็กซี่ไปนะครับไปที่ซอยสุขสวรรค์สามสิบ
เพื่อดูรถจักรยานยนต์เมื่อไปถึงผู้เสียหายได้ถามหารถจักรยานยนต์นะครับ
ก็บอกให้โอนค่ารถให้ก่อน ห้าพัน บาทแต่ผู้เสียหายไม่ยอมเพราะยังไม่เห็นรถ
ก็เลยทำร้ายด้วยการต่อยไปสองทีเข้าที่ใบหน้าแล้วพยายามจะปลุกปล้ำเขา
แต่ผู้เสียหายหนีนะฮะกระโดดลงคลองแล้วก็หนีไป
แล้วไปไปกี่คนเราไปกี่คนไปรับไปกี่คน แล้วมากันกี่คน คนอื่นไม่เกี่ยวใช่ไหม เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันบอกแล้วนะเอาเรื่องจริง
เจ้าหน้าที่ต้องใส่ชุดนี้ไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าต้องตรวจเรื่องของโควิดด้วยนะครับ
คือแม่ของน้องผู้เสียหายทราบข่าวก็มาที่สอนอราชบุรณะนะครับ
บอกสั้นบอกว่าตอนนี้ลูกสาวได้สติแล้วแต่ว่ายังอยู่โรงพยาบาลอยู่
ส่วนตัวผู้ต้องหาตรวจแล้วไม่มีเรื่องของโควิดนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ
ใช้โทรศัพท์เพื่อน หลอกเข้ามา นะคะ
ใช้แอคเคาน์เฟซบุ๊คเพื่อนไปหลอกเขา ครับ